เขาบอกว่าตัวเลขของคนไทยที่ขอกลับบ้านเพิ่มเนี่ย

อย่างวันก่อนที่เราบอกว่าเกือบจะ หกพัน คน

ตัวเลขอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน

เมื่อวานที่มีการประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินกัน
ก็บอกว่าแรงงานไทยที่ซื้อตัวกลับบ้านเองเนี่ยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองก็จะช่วยเหลือนะคะ
เรื่องค่าตัวเดินทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คุณกาญจนาพัทรโชคค่ะโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
วันนี้รายงานตัวเลขนะคะ
คนไทยที่เสียชีวิตก็คือยังเท่าเดิม ยี่สิบเอ็ด ศพ
แต่ตัวเลขนี้ที่คุณกายบอกก็คือเป็นอันดับสองนะ
สำหรับในสถานการณ์อันดับหนึ่งเนี่ยคือสหรัฐนะคะ
ศพคือเสียชีวิตบาดเจ็บ๑๔
คนไทยถูกจับเป็นตัวประกันสิบหกนะคะ
แล้วก็มีคนไทยลงทะเบียนขอกลับประเทศ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน
ไม่ขอกลับ แปดสิบห้า คนนะคะ
สถานทูตไทยรายงานว่าเมื่อวานนี้พบแรงงานไทยบาดเจ็บ
แล้วหลบซ่อนตัวอยู่ในคิปบุตรนะคะ
ใกล้ฉนวนกาซ่าสองคน
ซึ่งก็ได้ช่วยเหลือแล้วก็รับการรักษาจากแพทย์แล้วนะคะ
ทีนี้ถ้าดูเรื่องการอบพยพคนไทยอย่างที่เราได้แจ้งไปตอนแรกนะคะ
อีก สิบเก้า คนวันนี้จะถึงประเทศไทยนะคะ

ส่วนหนึ่งก็จะมีคนไทยที่ซื้อตัวกลับมาเองด้วย

เพราะฉะนั้นก็น่าจะมากกว่า สิบเก้า คนนะคะ
คณะกรรมการในที่ประชุมยังมีมติเห็นชอบจ่ายเงินค่าเดินทาง
ให้กับแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลทุกคนตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ
ซึ่งรัฐบาลจะจ่ายให้เต็มจำนวน
เพราะฉะนั้นก็ขอให้แรงงานที่ซื้อตัวเครื่องบินเอง
ที่แรงงานจังหวัดได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ว่ามีพี่น้องคนไทยที่เดินทางกลับมาเอง
เมื่อวานนี้ทางสถานทูตจัดให้ สิบห้า ที่ใช่ไหมคะ
แล้วมีพี่น้องคนไทยที่ที่กลับมาเอง ยี่สิบหก ที่ด้วยกันโดยซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมาเองเนี่ย
ทางรัฐบาลก็ให้ความสำคัญ
เห็นชอบในหลักการที่จะจ่ายค่าชดเชย
ให้แก่ผู้ที่เดินทางกลับไทยมาจากอิสราเอล
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม
ซึ่งเป็นห่วงที่ประกาศภาวะสงคราม
ส่วนการพูดคุยกับสายการบินพาณิชย์เพื่อสนับสนุนภารกิจการอพยพแรงงานไทย
ซึ่งตั้งเป้าจะอพยพให้ได้วันละ สี่ร้อย คนค่ะ แล้วก็เตรียมความพร้อมให้ออกบินทุกวัน
เพื่อสนับสนุนภารกิจอพยพคนไทยเป็นเที่ยวบินพิเศษ
ในวันที่ สิบหก ตุลาคมจำนวน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งด้วยนะคะ
และสำหรับการช่วยเหลือตัวประกันนายกรัฐมนตรีก็ได้ย้ำกับท่านทูตอิสราเอล
ว่าคนไทยไปทำงานเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง
ขอให้เร่งช่วยเหลือคนไทยโดยเร็วด้วยค่ะ